คลื่นที่เกิดตอนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคลื่นจากพายุแล้ว

ที่ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงมีกำลังแรง

หลังเกิดพายุอีกหนึ่งคลื่นที่ต้องระวัง

คลื่นใต้น้ำเนี่ยเกิดขึ้นในระหว่างที่
พายุเขามีการพัดเข้ามาในแนวชายฝั่ง

พอเจอพายุเนี่ยมันก็เกิดการเป็นคลื่นเกิดขึ้น

ถอยกลับไปเนี่ยคลื่นไม่สามารถที่จะกลับทะเลได้ตามปกติ

เป็นหัวคลื่นหน้าคลื่นตรง

ต้องระวังอยู่ใครที่จะออกไป
เล่นน้ำทะเลในช่วงนี้โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นอ่าว

ต้องระวังเป็นพิเศษนอกจากภาคใต้แล้ว

จากพายุปลาบึกถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ

พายุลูกนี้ครับยังมีบทบาทสำคัญ

ส่งต่อไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองครับในบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ

พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

ฝนฟ้าขนองนี่คือสิ่งที่

อย่างที่บอกเลยครับว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

พายุลูกนี้ณขณะนี้ถึงแม้ว่าจะกลาย
หย่อมความกดอากาศต่ำแล้วเนี่ยนะครับยังมีบทบาทสำคัญในการดึงเอา
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาวนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับพัดแรงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ความหนาวเย็นนี้เนี่ยนะครับขณะนี้เองครับ
มาถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนดังนั้นอ่า
ขออภัยนะครับภาคใต้ตอนบนดังนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงภาคใต้ตอนกลางเนี่ยนะครับ
ฝนจะไม่มีดังนั้นฝนส่วนใหญ่จะไปตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับ
ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่ามรสุมนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดคลื่นลมแรงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องดังนั้น
ใครที่อยู่บริเวณตามแนวชายฝั่งก็ยังคงต้องระวังเรื่องของสถานการณ์คลื่นนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างที่บอกไปมีหนึ่งปัจจัยเป็นคลื่นกระแสลมนะครับเป็นกระแสลมที่พัดอยู่สูงเหลือเกินนะครับประมาณห้ากิโลเมตรขึ้นไป
ซึ่งลมตัวนี้เนี่ยนะครับสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศนะครับก่อนที่จะมีฝนตกเนี่ยนะครับจะมีอากาศร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นในพื้นที่
หลังจากนั้นนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองบางจุดบางพื้นที่มีโอกาสเจอลูกเห็บตกด้วยนะครับใครที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับพม่าใกล้กับจุดที่ติดกับจีนตอนบนเนี่ยนะครับอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าอากาศค่อนข้างแปรปรวนเป็นพิเศษหลังจากฝนหยุดตกแล้วอากาศก็จะเย็นลงนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพื้นที่ภาคเหนือนะครับตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงวันพุธหลังจากนั้นอากาศก็จะดีขึ้นนะครับนี่คือ ภาพ ดาวเทียมนะครับเรดาร์ตรวจสอบสถานการณ์
ฝนส่วนใหญ่จะมีในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับเริ่มตั้งแต่นครศรีธรรมราชปัตตานียะลานราธิวาสฝนยังตกอยู่แต่ว่าก็ไม่ตกหนักเท่ากับช่วงที่ผ่านมานะครับส่วนนี้เป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่ที่ได้บอกไปนะครับตอนนี้ยังอยู่เหนือเมืองไทยของเราอยู่นะครับแต่ว่าช่วงค่ำนี้เนี่ยจะค่อยๆลงมาแล้วก็เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนดูภาพต่อไปก็จะสังเกตว่ามีลักษณะการ โผล่ลงมาแปะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของเรานี่นะครับค่อนข้างแรงเลยทีเดียวดังนั้นต้องระวังนะครับ นี่คือ
สิ่งที่มาเตือนกันใครจะไปชมความสวยงามชมทะเลหมอกในพื้นที่ภาคเหนือก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าลูกเห็บนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งภัยทางธรรมชาติที่เกิดแล้วเนี่ยนะครับสร้างความเสียหายเยอะเหมือนกันนะครับก็ต้องระวังลูกเห็บที่เราจะเห็นในช่วงหน้าหนาวจะเป็นลูกเห็บเล็กๆเหมือนหิมะที่ทุกๆปีจะมีข่าวหิมะตก
ภาคเหนือนี่แหละฮะ ระวังคิดว่าพอลูกเห็บตกต้องวิ่ง

หรือเปล่า สักพักเอ๊ะทำไมมันเจ็บๆนะ เดี๋ยวหัวแตกเอา มีเสียงแดงๆปนมาอยู่ด้วย

ฝากเพื่อนก่อนละกัน เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไม่ได้แล้วเนี่ย ไหนมีปูไหม นี่นี่เขามีทะลง

ตอนนี้หาซ้ายไม่เจออ๋อเจอแล้วเจอแล้วซ้ายโอ้โห โอ้ยเรือชน